กันที่ชามุกขมคอกันหน่อยค่ะ

ไอ้ที่บอกว่าขมคอเนี่ยคือเป็นฉายาเธอ

จนหลายคนเรียกกันติดปากนั่นเอง
หรือว่าคุณชามุกสุชานันค่ะ

ล่าสุดน้องเองก็มีซิงเกิ้ลใหม่ชื่อเพลงว่า
เทใจค่ะเพลงนี้ตั้งใจถ่ายทอดความรู้สึก
แทนใจคนที่ทุ่มเทให้กับความรัก

ให้มันเพลงนี้ลงตัวมากยิ่งขึ้นค่ะ

เขาก็จะปล่อยเพลงซิงเกิ้ลมาให้

แล้วก็ปีนี้ในเพลงของปีนี้

ก็เป็นที่น่าพอใจประมาณนึงนะคะ
แต่เราก็ไม่ได้กดดันตัวเองขนาดนั้นค่ะ

เนื้อหาของเพลงแล้วก็แนวเพลง
คิดว่ามันก็อาจจะถูกใจคนฟังบ้าง